มีคนในวงการอีกคนนึงที่ตอนนี้โอ้โหกระแสดราม่า
ก็หนักพอสมควรแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของอาการด้วย
นั่นก็คือคุณนวัดอิสระไกรศีล

บางคนบอกว่ากอดถังออกซิเจนเลย

มีถังออกซิเจนขนาดใหญ่อยู่ข้างเตียงนะครับ
แล้วก็เขียนข้อความอัปเดตอาการของตัวเอง
บอกว่าอาการไม่ค่อยดีมีเชื้อบางส่วนลงปอด
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนแผนการรักษาไม่ให้ออกซิเจน
ตรวจเลือดเอ็กซาเรย์ทุกวัน
เปลี่ยนแผนการรักษาโดยมีการให้ออกซิเจนนะ
แล้วก็มีการตรวจเลือดเอ็กซาเรย์ทุกวัน
อยู่ในช่วงเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่นะครับ
ทีนี้พอโพสต์ออกมาโอ้หลายคนก็ไปให้กำลังใจ

รวมไปถึงเพื่อนดาราที่เข้ามาแสดงความห่วงใยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะโอ้นี่เห็นคุณพูดถึงคุณนวัดใช่ไหม
ทีนี้มันมีข่าวที่ขนลุกค่ะ
น่าสะพึงเหมือนกัน ร้องจากเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีการออกมาเป็นการแฉ
มีผู้เข้าประกวดมีพี่เลี้ยงนางงามติดโควิด
เนื่องจากในกองเนี่ยคือไม่ให้ผู้เข้าประกวดใส่แมส
แล้วมาอยู่รวมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะคุณผู้ชม
คือมีคำถามหลายคำถามบอกว่ายังจัดประกวดกันได้อีกเหรอเนี่ย
มายืนใกล้กันขนาดนี้แมสเมิร์สก็ไม่ใส่
ใช่ค่ะก็เนี่ยมีผู้เข้าประกวดมาโพสต์นะบอกว่าหนูติดโควิดค่ะ

ทีมพี่เลี้ยงหนูติดโควิดเก้าคน
ยังมีอีกสองคนที่ไม่ได้เตียงเลยค่ะ

มีใครพอจะประสานงานเรื่องเตียงให้หนูได้บ้างคะ
คือคนที่เข้าประกวดมิสแกรนด์เนี่ยนะ
เธอก็มาร่ายให้ฟังเกี่ยวกับกิจกรรมต่าง
ว่าที่เคยไปทำกิจกรรมมา

แล้วตัวเธอกับเพื่อนนางงามอีกสิบสองคน
รวมทั้งหมดเป็น สิบสาม คนติดโควิด
แล้วดังนั้นพอผู้เข้าประกวด สิบสาม คนติดแล้วเนี่ยนะ
มีพี่เลี้ยงอีกเก้าคนติดโควิด
ก็เลยทำให้คนในงานวันนั้นเนี่ยสุ่มเสี่ยงค่ะ
ต้องกักตัวอีกเป็นร้อยเลย
ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปไปดูในเพจของมิสแกรนด์เนี่ย
จะเห็นภาพว่ามีภาพคุณนวัดเนี่ยนะคะไปร่วมงาน
ทีนี้คุณมดดำยังพูดในรายการแฉเลยนะ
บอกว่าตอนแรกนางงามเขาก็บ่นกัน
เขาบอกว่าไม่อยากประกวดเพราะว่าจะต้องถอดแมส
แต่ว่าทางกองประกวดเนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่มค่าปรับ
ตอนแรกถ้าเกิดว่าใครสละสิทธิ์คือค่าปรับอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ทีนี้ช่วงที่มันมีข่าวแบบนี้คนก็อยากจะถอนตัวเยอะ
แต่กองประกวดบอกว่าเพิ่มค่าปรับจาก ห้าพัน เนี่ยเป็น หกหมื่น
คนที่เขาประกวดเขาไม่มีตังค์ค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยจำใจต้องขึ้นเวที
ซึ่งมันมีหลักฐานออกมาเป็นแชทไลน์ที่พูดคุยกันด้วยนะ
มันเหมือนถูกบังคับให้ประกวดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วหนึ่งในนางงามที่ติดโควิดก็บอกด้วยนะว่าตัวเธอ
เวลาทำกิจกรรมต่างต้องถอดแมส
แล้วกิจกรรมมันก็ใกล้ชิดซ้อมต้งซ้อมเต้นอะไรกัน
ทางกองเองไม่ยอมบอกถึงนางงามที่ติดโควิดให้กับคนอื่นทราบ
คือไม่ได้มีการกักตัวอะไรเลยค่ะ
ดังนั้นพอทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นบ้าง
มันก็เลยติดเชื้อแล้วคุณมดดำเนี่ยทิ้งท้ายด้วยนะ
บอกว่าตกลงคุณนวัดติดจากไหน
ติดจากโกติหรือเวทีประกวดนางงามกันแน่
นี่มันกลายมาเป็นกระแสร้อนแรงนะคะ
ดังนั้นประเด็นนี้ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปที่คุณนวัดนะ
ตั้งแต่เช้าเลยค่ะแต่คุณนวัดเนี่ยยังไม่ได้รับสาย
พอสอบถามจากประชาสัมพันธ์ก็ทราบว่าคุณนวัดพักผ่อนอยู่
ก็น่าจะสอดคล้องกับที่คุณนวัดออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ว่า

เพราะว่าต้องให้ออกซิเจนแบบนี้ค่ะ